สวัสดีครับ เรื่องรอบของสนามนะครับ สวัสดีครับ
เราพูดถึงฟอร์มของบุรีรัมย์ที่เชียร์กันในช่วงบ่าย ครับ
ถึงแม้จะผิดหวังนะครับแต่ว่าเราก็ยังเหลือโจทย์ให้บุรีรัมย์ได้เดินต่อไป
กับการชนะในสี่เกมที่เหลือชนะให้หมดเลย เป็นงานยากมาก
เป็นงานที่ยากแต่ว่าครั้งที่แล้วใครยังจำกันได้นะครับในช่วงสองเกมแรก
บุรีรัมย์ก็ออกสตาร์ทได้ดีแต่สุดท้ายทีมที่ออกอาการป้อแป้อย่าง กัมบะโอซาก้า
พวกเขาก็สามารถที่จะจบด้วยการเข้ารอบได้เหมือนกันนะครับ
ครั้งที่แล้ว สิบ คะแนนของบุรีรัมย์นั้นจบอันดับสามไม่ได้ไป ส่วนแชมป์กับรองแชมป์กลุ่มก็มีสิบแต้มเท่ากันครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังพอมีหวังสำหรับบุรีรำก็อยู่ที่ว่าฟอร์มในนัดต่อไปจะทำได้ดีหรือไม่นะครับ
ไปดูฟอร์มในช่วงบ่ายนะครับว่าต้องแก้ไขอย่างไรบ้างและเมื่อวันนี้นะครับที่เล่นกันออกมาเนี่ย
ลีกของจีนนะครับ อันดับสามลีกจีนในชุดส้มครับ เกมครึ่งแรกเนี่ยก็ยังศูนย์ศูนย์นะครับ
มีโอกาสเหมือนกันนะครับ คาโยเนี่ยยิงแล้วก็ ปัดเมื่อสักครู่
แต่สุดท้ายในช่วงครึ่งหลังต้านทานไม่ไหวครับนาทีหกสิบห้า
เซาหมิงเจี้ยนเปิดเข้ามานะครับแล้วนฤบดินทร์เนี่ยสกัดไม่ดีไปเข้าทางของ
ดีโก้ทาเดลลี่ยิง หนึ่งศูนย์ จากนั้น สองศูนย์ เลยครับ
นาทีแปดสิบเอ็ดจากลูกเตะมุมหยางสู้นะครับ
มงเสาแรกติดเซฟศิวรักษ์แล้วก็กระเด้งไปเข้าทางของชูซิเล่
และลูกที่สามตามมาลูกนี้ครับมีปนความฟลุกนิดหน่อยนะครับ
ก็คือเศร้าหมิงเจี้ยนนะครับจะกึ่งยิงกึ่งเปิดเข้าไปแล้วบอลก็หลุดเลยครับ
ดีดใส่ก้อย ไซก้อยเข้าไปแล้วก็เสียบเสาเข้าไปอย่างสวยงามนะครับ
ชานโตชนะบุรีรัมย์ไป สามศูนย์ มี หก คะแนนเต็มจาก สอง เกมแรก
หลังจากจบเกมคุณเนวินชิดชอบนะครับประธานสโมสรบุรีรัมย์ก็บอกว่า
นัดนี้สู้นะครับชนะใจแล้วพร้อมกับเตือนว่าห้ามแพ้นะครับ
แพ้เด็ดขาดในสี่เกมที่เหลือแล้วก็ มีข่าวร้ายด้วยนะครับ
เพราะว่านักเตะอย่างชิริพัฒน์แทนกลางเจ็บต้องพักสามอาทิตย์
ส่วนคาโยนะครับมีอาการขาดออกซิเจนต้องเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิดครับ
พบกับซานเฟรเช่ฮิโรชิมา
เริ่มเกม ยี่สิบห้า นาทีแรกนะครับ
โคเฮชิมิสุเปิดฟรีคิกเข้ามาเป็นคาซูฮิโกะ
ชิบะที่มงเข้าไปครับทีมเยือนซานเฟรเช่นำก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับ
แต่ว่านาทีที่ สามสิบสอง จากลูกเตะมุมนะครับ
ก็เป็นทางด้านคิมวอนซิกครับที่ชาร์จจ่อเข้าไป
ช่วยให้เจ้าถิ่นไล่มาเป็น หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งและจบครึ่งแรกโดยสกอร์นี้
ครึ่งหลังอย่างมันเลยครับเพราะว่าทางด้านเจ้าถิ่นบุกเต็มที่
แล้วก็เป็นทางด้านคาลอสอาเดรโนที่ฟอร์มฮอตอีกแล้วครับ
ก็สามารถเอาชนะไปได้ สี่ ประตูต่อ หนึ่งครับ
ดาวซันโวประจำฤดูกาลเนี่ยแปดเก้าลูกเองนะครับนี่สองนัดยิงไปเจ็ดแล้วครับครับ
นัดที่แล้วก็ยิงบุรีรัมย์ ด้วยนะครับ ยิงถึงสี่ลูกนะครับยิงสี่ลูกครับ
แต่ประตูได้เสียนั้นดีกว่านะครับส่วนสถานการณ์ของบุรีรัมย์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
จมอยู่ท้ายตารางนะครับไม่มีคะแนนแล้วก็โดนยิงไปถึงเก้าประตู
ยังทำประตูไม่ได้เลยนะครับก็อยู่ร่วมกันกับทางด้าน
ซานเฟรเช่ฮิโรชิมาอยู่อันดับสามซึ่งก็ไม่มีคะแนนเท่ากันครับ
ที่สามของกลุ่มนี้นะครับจะแข่งขันกันอีกครั้งในวันที่สิบหกมีนาคมนี้ครับ
โดยบุรีรำนั้นจะบุกไปเยือนซานเฟรเช่ฮิโรชิมาและซานตรงลู่เหนิง
ก็เอาใจช่วยนะครับเพราะว่าลบอยู่เก้าประตูดังนั้นไม่มีโจทย์อื่นนะครับ

ต้องเก็บให้ได้ สิบสอง คะแนนเต็มในการลุ้นว่าจะไปเข้ารอบเป็นที่หนึ่งหรือว่าที่สองอีกครั้ง
บุรีรำนี่ต้องติดตามนะครับเพราะว่าศึกบอลไทยลีกในฤดูการนี้
จะเริ่มขึ้นแล้วในช่วงสุดสัปดาห์นี้แล้วก็มีเกมใหญ่รออยู่สำหรับบุรีรัมย์
จะเจอกับทางด้านชนบุรีครับ